ท่านผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำหน่อยนะครับ
เมื่อวานนี้เราก็นำเสนอข่าวสารไปปรากฏว่าวันนี้มันมีอีกมุมหนึ่ง
จะเรียกว่าอะไรดีเหตุเกิดที่ร้านลาบหรือเหตุเกิดเพราะควันไก่ย่าง
โอ้โหปิ้งย่าง เห็นแล้วก็อยากกิน ค่ะ

เหตุการณ์นี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากกรณีที่นางสาวติ๋วเย็นตีรำอายุห้าสิบสองปี
เป็นแม่ค้าขายไก่ย่างอยู่ที่จังหวัดบุรีรำนะฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคดีที่พ่อค้าร้านลาบที่อยู่ข้าง ทนควันไก่
ย่างของเธอไม่ไหววันนั้นขายดีเหลือเกินย่างไก่เยอะมาก
ถึงขั้นมาขู่แล้วก็ปืนยิงใส่สี่นัดร้านก๋วยเตี๋ยวข้างก็โดนไปด้วยนะฮะ
แต่โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บแจ้งตำรวจมาจับดำเนินคดีแล้ว
แต่ได้รับการประกันตัวออกมา ปรากฏว่าร้านลาบไม่ขายแล้วแต่มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยน ค่ะ
ก็เลยกังวลเรื่องความปลอดภัยกัน วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปดูหน่อยนะฮะว่าแถวนี้เป็นยังไงกันบ้างนี่กลางวันเป็นแบบนี้ครับ
แต่ว่าป้าติ๋วแกเปิดร้านก็นู่นนะฮะสี่โมงเย็นนู่นไปถึงค่ำมืดนะครับ
เป็นบริเวณถนนแถวหน้าปั๊มปตทบ้านยางนะครับริมถนนสายสองหนึ่งเก้าบุรีรัมย์สตึก
วันนี้ไปเจอกับป้าติ๋วแม่ค้าขายไก่ย่างนะครับมาเปิดร้านตามปกติ
จะขายตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปป้าติ๋วเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะได้เห็นเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของป้าติ๋วตามคำบอกเล่าของป้าติ๋วนะ ที่เกิดเหตุเป็นจุดที่มีร้านขายของอยู่ติดกันหลายร้าน
มาเช่าที่ขายของกันนะครับหนึ่งในนั้นคือร้านขายไก่ย่างของป้าติ๋ว ค่ะ มีร้านขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีร้านลาบ
เมื่อก่อนนี้ขายพวกน้ำเต้าหู้ตอนหลังขายลาบนะครับอยู่ใกล้ๆกัน วันนั้นยี่สิบเอ็ดสิงหาคมป้าติ๋วบอกว่าขายดีมากไก่ย่างนี่ขายดีมาก
ลูกค้าเยอะก็เลยต้องย่างไก่เยอะมากจนควันเนี่ยมันเยอะไปหมด แล้วมันก็ลอยไปตามลมคละคลุ้งไปทั่ว ก็ลอยไปถึงร้านลาบด้วยนั่นแหละ
แถวนั้นก็คงได้ได้กันหมดนะฮะได้กลิ่นได้ควันหมดนะครับ แล้วระหว่างเกิดเหตุภรรยาของผู้ก่อเหตุที่ขายลาบอยู่ร้านใกล้ๆกันนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็ดื่มสุราอยู่อยู่ข้างรถกระบะที่จอดอยู่ริมถนนถัดจากร้านลาบไป ค่ะ
ติ๋วแม่ค้าขายไก่ย่างบอกว่า เธอก็ตอนนั้นเดินอ้อมไปหลังร้านนะ ผู้ชายผู้ชายคนก่อเหตุนะที่อยู่ร้านลาบเดินอ้อมมาหลังร้านมาใกล้ๆกับร้านของเธอ
แล้วตะโกนพูดว่า เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง
ประมาณว่าโมโหที่ควันมันลอยเยอะไปหมดจนเข้าร้านลาบเขานะครับ
แล้วเดินกลับไปที่รถตัวเองไปหยิบปืนเก้ามมออกมานะฮะแล้วกราดยิงเลยสี่นัด
ซึ่งนอกจากพ่อค้าแม่ค้าร้านไก่ย่างร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วมีลูกค้าด้วย
ค่ะโอ้โหก็วิ่งหลบลูกกระสุนกันอุตลุด
โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือได้รับอันตรายอะไรก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มา นำตัวไปดำเนินคดี
แล้วเขาก็ยิงแล้วเขาก็ตะโกนว่าจะเอาอีกไหมเอาอีกไหมอะไรประมาณเนี้ย
ไม่รู้ว่าวิ่งอย่างเดียวไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรใครยังไงตอนนั้นป้าไม่รู้มันชุนละมุนเนอะ
ตอนคนจับป้าก็ไม่เห็นนะเพราะว่าป้าอยู่ในห้องน้ำป้าไม่กล้าออกมาป้าก็โทรป้าก็โทรแจ้งตำรวจให้ตำรวจมา
ต่างคนก็พวกผู้หญิงจะวิ่งหนีหมดเลย
ไก่มันก็ต้องมีควันป้าก็ยอมรับว่ามีควัน เยอะไหม มันก็เป็นบางวัน
ติ๋ววิ่งหนีเข้าห้องน้ำเลยทีนี้ตำรวจก็มาจับตัวไปนั่นแหละในฤทธิ์พ่อค้า
ล้านราบนะครับซึ่งอายุประมาณสี่สิบห้าปี
ก็ได้ประกันตัวออกมาถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
แต่ว่าออกมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอีกเขาก็เลยกังวลกันอีก
กลัวว่าจะมาก่อเหตุอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้น
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็เลย
ไปตามหาในฤทธิ์ ว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันแน่
นะยังไปป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนไปก่อกวนอะไรเขาอีกหรือเปล่า
ตามไปที่บ้านนะฮะซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจาก
จุดที่ขายของกันจากจุดเกิดเหตุก็เจอแต่เพื่อนบ้านกับเจ้าของบ้านเช่านะฮะ
เขาเช่าบ้านอยู่ตัวในฤทธิ์กับครอบครัวไม่อยู่แล้วนะ
อ่าเพื่อนบ้านที่สนิทกับนายฤทธิ์ เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับ
พอเขาได้ยินการเสนอข้อมูลข่าวสารออกไปนะคุณเขมสอน
เขาบอกว่าพอเขาเห็นข่าวแล้วเขาสงสารในฤทธิ์กับครอบครัวมาก
เพราะฝั่งของแม่ค้าขายไก่ย่างเนี่ยไม่ได้พูดความจริงอืม
นี่ฮะคือบ้านเขาปิดเงียบแล้ว น่าจะกลับไปอยู่พื้นที่เดิม ที่เขาเคยอยู่กัน
ค่ะที่อุบล อ่าพอถูกตำรวจจับอะไรคดีนั้นก็ไม่อยู่แล้วนะครับ
เพื่อนบ้านบอกว่าจริงแล้ววันเกิดเหตุในฤทธิ์ แค่เดินไปบอกกับแม่ค้าขายไก่ย่างว่า
ให้ช่วยเปิดเครื่องดูดควันด้วยค่ะเพราะวันนั้นควันมันเยอะ
ควันเนี่ยช่วยเปิดเครื่องดูดควันหน่อยมันรบกวนร้านลาบของเขากับร้านอื่น
เพราะ แม่ค้าขายไก่ย่างนะจะติดเครื่องดูดควันแค่บางวัน
เครื่องดูดควันมีบางวันก็ติดบางวันก็ไม่ติดบางวันก็ปล่อยให้ควันลอยคละคลุ้งไปหมด
พอบอกเสร็จแล้วนายฤทธิ์ก็เดินกลับมาที่รถกระบะอันนี้เพื่อนบ้านเขาบอกนะ
แต่พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวซึ่งสนิทกับแม่ค้าขายไก่ย่าง กลับเดินเข้ามาทำร้ายในฤทธิ์
แล้วสักพักหนึ่งก็มีพักพวกที่นั่งอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเกือบสิบคน
กรูคันเข้ามารุมทำร้ายในฤทธิ์เพิ่มอีก พอเห็นท่าไม่ดีในฤทธิ์ก็เลยต้องควักปืนขึ้นมา
ยิงขู่ขึ้นฟ้าสี่นัด นะฮะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งนั่นแหละ
ตอนที่รุมทำร้ายในฤทธิ์เนี่ยถึงขั้นบาดเจ็บหัวแตกเลย
ร้านบะหมี่น่ะต่อยเจ้าของ ร้านลาบก่อนที่นี่ไก่ไก่ย่างก็มาตี
นำกันลุมลุมกันมาตีเป็นสิบกว่าคนน่ะ ทีนี้ก็ พบ เขามีปืน
แต่ปืนเขามีทะเบียนของทุกอย่าง
แต่เขาถ้าเขายิงพวกพวกนั้นมันก็ตายหมดแหละ
แต่เขายิงขู่เอาปืนยิงขึ้นฟ้า มันไม่เป็นความจริงแหละ
เขาพูดแต่ออกแต่พวกเอาความดีใส่ของเขาหมดเลย
ทั้งไก่ย่างทั้งมีทุกอย่าง

ฝั่งนี้เขาบอกว่าทางฝั่งร้านไก่ย่างนี่แหละ
ที่ให้ทางร้านก๋วยเตี๋ยวที่สนิทกันเนี่ยมารุมทำร้ายก่อนยกพวกมาเป็นสิบเลย
ฤทธิ์ก็เลยแค่ยิงปืนขึ้นฟ้าขู่สี่นัด
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเจ้าของบ้านที่ในฤทธิ์เคยเช่าอยู่อะค่ะ

คุณลุงบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ในฤทธิ์ภรรยาลูกอีกสองคนขอย้ายเลย
กลับไปอุบลเลยอุบลราชธานีบ้านเกิด
เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายนึงจะมาทำร้ายอีก
คุณลุงก้อนทองก็บอกว่าส่วนตัวนะ

ไม่เชื่อว่านายฤทธิ์จะเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
เพราะปกติแล้วครอบครัวนี้ไม่เคยมีปัญหากับใคร
และในฤทธิ์เองก็เป็นฝ่ายที่บาดเจ็บด้วยซ้ำ
เจ็บหนักแล้วเข้าโรงพยาบาลในสองวันก็เลย
หมอปล่อยมา มานี่มาก็เจ็บของปัด

ยังไงในฤทธิ์ก็คือถูกแจ้งความดำเนินคดี

ผู้กำกับการสพเมืองบุรีรำบอกว่า
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาในฤทธิ์สามข้อหานะคะ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และยิงปืนในที่สาธารณะ
แต่ว่าปล่อยตัวชั่วคราวออกไปแล้วค่ะ
เพราะว่าในฤทธิ์เองก็บาดเจ็บจากการถูกรุมทำร้ายร่างกาย
ขณะเกิดเหตุชุลมุนตำรวจก็บอกว่าในฤทธิ์บาดเจ็บจริงจริงนะคะ
เออแล้วในฤทธิ์ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี
มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งชัดเจนก็เลยได้รับการประกันตัวออกไป
ครับตำรวจบอกว่าจนถึงตอนนี้ก็ไม่ได้มีพ่อค้าแม่ค้า
ผู้เสียหายคนไหนไปแจ้งความร้องทุกข์นะคะ แต่ที่ตำรวจจับ อ่า
ดำเนินคดีเป็นการจับกลุ่มตามพฤติการการก่อเหตุ
ก็คือเรื่องของการยิงปืน ใช่เพราะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงจริง
ต่อให้ไม่มีใครไปแจ้งความดำเนินคดีตำรวจก็ต้องดำเนินคดี
เพราะมีการยิงปืนในที่สาธารณะไงครับส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่าจริงแล้วปืนของในฤทธิ์เนี่ยค่ะมีการจดทะเบียนอย่างถูกต้อง
หลังก่อเหตุทางตำรวจยึดปืนเอาไว้เป็นของกลาง
แล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่ตอนนี้นะคะ
ซึ่งทางฝั่งในฤทธิเขาก็ไม่ได้แจ้งความกลับเรื่องถูกทำร้ายร่างกายอะไร ใช่ค่ะ

ฝั่งนั้นก็ไม่ได้แจ้งความเรื่องการถูกข่มขู่หรือว่าจะพยายามทำร้าย
หรือพยายามฆ่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีแต่เรื่องการยิงปืนขึ้นฟ้า
ใช่ค่ะแต่ถ้าถามว่าในฤทธิ์มีร่องรอยบาดแผลมีบาดเจ็บไหมตำรวจบอกว่ามีจริงนะคะ

ตอนที่ให้ข้อมูลให้ข่าวไม่ได้บอกเรื่องการทำร้าย

เพราะฉะนั้นคุณนฤทธบุญนิ่มบอกว่าโอ้โหอย่างนี้ผมกลับกรุงเทพไม่ได้ครับป้า
ขอย้อนกลับไปหาป้าอีกรอบหนึ่งเมื่อช่วงค่ำ

บอกว่าป้าเนี่ย ไปที่แถวบ้านในฤทธิ์น่ะเพื่อนบ้านเขาบอกเพื่อนกับเจ้าของบ้านเช่าเขาบอกว่าแบบเนี้ย
บอกว่าฝั่งพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฝั่งป้าเนี่ยมารุมทำร้ายเขาก่อน
เขาแค่มาขอให้ช่วยเปิดเครื่องดูดควันหน่อยก็เลยต้องยิงปืนขู่ตกลงมันเป็นยังไงกันแน่

ติ๋วบอกว่าไม่จริง เพราะป้าไม่ได้หาเรื่องใครก่อน อืมแต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยป้าก็วิ่งหนีเข้าห้องน้ำไง อ๋อ

พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวจะไปหาเรื่องจะไปทำร้ายหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ป้าไม่รู้

ส่วน พ่อค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับที่เพื่อนบ้านของนายฤทธิ์บอกว่าเป็นฝ่ายไปทำร้ายนายฤทธิ์ก่อนแล้วก็มีพวกไปรุมกรูกันทำร้ายด้วย
เจ้าตัวปฏิเสธนะฮะบอกว่าไม่ได้ทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งอย่างแน่นอนแต่อีกฝ่ายนึงนั่นแหละ

ม
ไม่จริงเขานั่นแหละคนยิงปืนเนาะ เขาแหละคนยิงปืนอะ ยิงปืนแล้วก็ไล่ยิงมานะครับ ก็พากันวิ่งเลยเนี่ย ไม่มีครับ จะวิ่งมีแต่กันวิ่งกันเลยนะครับ

ไม่ใช่ว่าจะลุมไปทำร้ายเขาเขาเลยยิงปืนขึ้นฟ้าขู่
เขายิงก่อนเขายิงไล่มาเลยครับพวกผมก็ดีครับ จะเล่นไปสบายครับ
ขายของอย่างนี้นะถ้าเล่นพักเล่นพวกจะพกปืนแบบมันมาทำไม
วันเกิดเหตุเนี่ย พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ได้ไปต่อยเขาก่อนใช่ไหมครับ?

ป้าบอกว่าแบบนี้ หยุดไว้เท่านี้ก่อน ค่ะ
เดี๋ยวว่ากันต่อ เพราะทั้งสองฝ่ายเขาก็ไม่ได้แจ้งความ
อะไรใส่กันนะเรื่องการทำร้ายร่างกายนะมีแต่เรื่องของการใช้อาวุธปืนของนายฤทธิ์